เอาไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะสำหรับแม่เจนนะคะ
เจนสุดาปานโตนั่นเองตอนนี้ต้องเรียกเขาเป็นคุณแม่แล้ว
เพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งและที่สำคัญลูกหล่อด้วยนะคะ
เออเนี่ยน่ารักไหมล่ะคุณวัยกำลังสนเลยทีเดียวนะคะ
ควีนลูกชายวัยหนึ่งขวบค่ะด้วยความน่ารักจ้ำม่ำ
สไตล์ลูกครึ่งนะคุณบวกกับความขี้เล่นของหนุ่มน้อย
คุณแม่เขาก็ด้วยความเหอะลูกอะเนาะ
คนแรกแล้วก็น้องน่ารักด้วยโพสต์โชว์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวบ่อยค่ะ
ลุงป้าน้าอาชาวเน็ตอย่างเรา

แล้วน้องควีนเนี่ยก็แชร์ฉายแววความหล่อด้วยตั้งแต่เด็กเลยนะ
ถามไม่ได้แหละถามไปล่วงหน้าหลายปีเลยละกัน
เห็นหล่อแบบนี้อยากจะให้ลูกชายเข้าวงการหรือเปล่า

เราก็ดีใจแล้วแหละที่แบบมีคนรักลูกเราอะไรอย่างนี้เอ็นดูลูกเรา
จะพาน้องเข้าวงการโฆษณงโฆษณาอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เขาห่วงมากเลยนะอันนี้จริง
คือแบบยังไม่ให้ออกยังแบบว่าไม่ยอมให้ลูกไปรายการไหนอะไรยังไง
คือถ้าจะไปมีรายการนี้ติดต่อมาเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตสามีก่อน
ว่าแบบเอาลูกไปได้ไหมอะไรอย่างนี้ยังไม่ยอมเลย
บางทีเราเอารูปลูกลงอินสตาแกรมเยอะเกินก็ดุเราด้วยนะ
ห่วงขนาดนั้น ห่วงลูกมาก
ห่วงลูกมากนะคะเสียงสูงแล้วคุณพ่อเขาห่วง
ส่วนเรื่องงานในวงการค่ะเจนสุดาบอกเลย
คำเดิมยังไม่ทิ้งงานอย่างแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำละครอยู่
เธอสามารถจัดสรรเวลาในการทำงานพร้อมกับการดูแลสามีแล้วก็ลูกได้อย่างสบายค่ะ
ก็รับค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเจนชอบอะเจนทำมาตั้งแต่อายุสิบสี่ประมาณนี้
จนมาถึงปัจจุบันนี้เราก็ไม่อยากทิ้งอะเนาะ
เราก็ดูว่าอะไรที่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ถ้าทิ้งลูกไปแบบหายไปเลยรับงานเหมือนเมื่อสมัยก่อนเจ็ดวันเลยไม่ทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหว
แล้วก็ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีกนะคะนี่แหละตัวอย่างของผู้หญิงยุคใหม่ในการที่จะจัดสรรบริหารทุกอย่างให้ลงตัวนะคะ